ไอ้คลุมหัวเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนามแล้ว
ซ้อมคุณถามว่าซ้อมแล้วถ้าเกิดเขารับไปแล้ววันหลังหลักฐานไม่พบเนี่ย
เขาก็หลุดมาจะมีประโยชน์อะไร
แต่เราไม่เคยเอาผลงานดีๆหรือที่ตำรวจทำเนี่ยมาพูดเลย
แต่พอตำรวจเสียสักนิดนึงเนี่ยเราก็จะเอามา

ถ้าเป็นหนังเรื่องตำรวจก็จะต้องใส่การทำความรุนแรง
การสอบสวนแบบที่ผิดขั้นตอน
ในหนังอเมริกาจะมีประทุบเลย
บึกบักบึกบักหิ้วคออะไรอย่างเงี้ย

อันดับแรกเนี่ยเขาก็ต้องชักจูง

คุ้มหัวนี่มันมีมาตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนามแล้ว
ดังนั้นหนังเนี่ยมันมีอิทธิพล
แล้วทำให้หน่วยงานหรือข้าราชการบางหน่วย ทั่วโลกกัน
ที่ทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนำไปใช้ได้

แต่หลังจากสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ได้เข้ามาดูแลมาตรวจสอบแล้ว
การทำงานที่มีการนอกระบบเนี่ย

จะมีบ้างก็ถูกดำเนินการอย่างที่ปรากฏอยู่นี้
ใครกระทำความผิดเดี๋ยวนี้เขาร้องเรียนเขา

ดังนั้นการสอบสวนนอกระบบ

แต่ถามว่ามีไหมผมว่ามีแต่ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วไง

การสอบสวนเนี่ยคนที่จะสอบสวนตามกฎหมาย
ต้องมีอำนาจมีหน้าที่และมีกฎหมายรองรับ
เขาจึงเรียกว่าพนักงานสอบสวน
การสอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐาน
ตามข้อกล่าวหาหรือที่กฎหมายกำหนด
แล้วเอาพยานหลักฐานตัวนั้นเนี่ยนำตัวผู้กระทำความผิด
ส่งฟ้องต่อสารนี่คืออำนาจของพนักงานสอบสวน
คือจริงๆเนี่ยถ้าสอบสวนตามกฎหมายที่กำหนดเนี่ย

เพราะเวลาเราจะสอบสวนจะดำเนินคดีใครเนี่ย
มันต้องอยู่ที่พยานหลักฐานใช่ไหมน้อง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์
สามารถส่งสำนวนให้พนักงานอัยการและยื่นฟ้องต่อศาลได้

งั้นคดีทุกคดีจะต้องใช้ความรุนแรง
มันจึงไม่จำเป็นมันก็แพ้ด้วยหลักฐานก็เยอะแยะแยะไป
วันนี้ก็ด้วยแพ้ด้วยหลักฐานทั้งนั้นแหละ
แล้วถ้าเราทำตามขั้นตอนขบวนการต่างๆ
ถ้าเกิดพนักงานสวนสั่งฟ้องอัยการอาจจะสั่งฟ้องเห็นด้วย
ไปถึงศาลศาลมีอีกสามศาลที่จะกรอง
ดังนั้นถ้าเกิดทำตรงไปตรงมาถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาซ้อม
ซ้อมคุณถามว่าซ้อมแล้วถ้าเกิดเขารับไป
แล้ววันหลังหลักฐานไม่พบเนี่ยไม่พอ
เขาก็หลุดมาจะมีประโยชน์อะไรอะ

อันดับแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแจ้งให้ญาติ
หรือบุคคลที่ไว้ใจของผู้ที่ถูกจับเนี่ยให้ทราบนะ
ว่าคนผู้ถูกจับเนี่ยถูกจับเรื่องอะไร

คุณมีสิทธิตามกฎหมายอะไรบ้าง
อันหนึ่งสิทธิให้คุณสามารถจะพบคนที่จะเป็นทนายให้คุณได้

ให้ทนายมาฟังการสอบสวนได้
ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวน
สามระหว่างที่ควบคุมในตอนสอบสวนนั้นเนี่ย
สามารถจะได้รับการเยี่ยมเยียนจากญาติได้ตามสมควร
สี่เมื่อเจ็บป่วยสามารถจะไปรักษาได้
นี่คือเป็นสิทธิของผู้ถูกจับกุมและผู้ต้องหา
และเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนด้วย
ประเทศเราเนี่ยก็อยู่ในสนธิสัญญา
ในการป้องกันคนถูกทรมานและอุ้มหาย
แต่ปรากฏว่าเรานี่ยังไม่มีกฎหมายเลย
ในการดูแลคุ้มครองผู้ที่ถูกทรมานและอุ้มหาย
แต่ตอนนี้รัฐจะนิ่งเฉยไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็เลยร่างพรบทรมานและอุ้มหายขึ้น
โดยทำเพื่ออะไรควบคุมเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องกับพี่น้องประชาชน
เพื่อคุ้มครองและดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่ทำไม่ถูกต้องนี่เป็นหลักนี่คือหลักอยู่สองหลัก

ซึ่งจะเป็นผลดีทันโลกเขา
และก็คุ้มครองสิทธิประชาชนตามสิทธิรัฐธรรมนูญด้วย
องค์กรตำรวจเนี่ยเป็นองค์กรใหญ่นะ
มีกำลังพลถึง สองแสน คน
ดังนั้นในจำนวน สองแสน คนเนี่ยเราต้องยอมรับมันมีคนดีและก็ไม่ดี
ไม่ดีเนี่ยปะปนกันแต่ถามว่าคนไม่ดีเยอะไหมมันไม่เยอะหรอก
แต่ตำรวจเนี่ยอยู่ใกล้ชิดประชาชนไงเวลามีคดีเนี่ยประชาชนจะสนใจ
น้องต้องไปดูว่าคดีที่เรามีดูดูเนี่ยไปดูที่ศาลที่ตำรวจถูกดำเนินขึ้นศาลนี่น้อยที่สุดนะ
แต่ดูเหมือนเหมือนเหมือนทำเยอะไง
จริงๆตำรวจเนี่ยนะ น้องรู้ไหมว่าในจำนวนข้าราชการเนี่ยใครทำงานหนักที่สุด
ตำรวจนะ และจำนวนทำงานหนักที่สุดเนี่ยได้เงินเดือนน้อยที่สุดคือใคร
ตำรวจนะ มันไม่ใช่รวยทุกคน เอาละอาจจะมีตำรวจนอกลู่นอกทางอาจจะมีตังค์
แต่คนตำรวจส่วนใหญ่จนทั้งนั้นนะ ลองไปดูดิ ปลดเกษียณยังไม่มีที่อยู่ปลูกบ้านสักหลังยังไม่มีเลย
นั้นเราจะเอาไปเอาภาพรวมที่เสียเนี่ย ไปมโนว่าตำรวจเป็นคนเลวไม่ใช่
ตำรวจดีเยอะแยะถ้าตำรวจไม่ดีนะบ้านเมืองแย่ไปแล้ว
เพราะทุกวันนี้คุณมีเรื่องอะไรคุณก็ไม่พ้นตำรวจอยู่เนี่ย
แต่เราไม่เคยเอาผลงานดีๆหรือที่ตำรวจทำเนี่ยมาพูดเลย
แต่พอตำรวจเสียสักนิดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเอามาเพราะคนมันสนใจไง
นะแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยว่าตำรวจดีก็มีขององค์กรของเราดี
แต่คนอาจจะเสียไงดังนั้นถ้าคนเสียเราอย่ามาว่าทั้งองค์กร
มันมีทั้งคนดีคนเลวอะ
ก็เลยฝากไว้ว่าองค์กรตำรวจยังเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือได้